ประกวดจบไปเป็นปีได้คนมงคนใหม่ก็แล้วนะคะ

นี่แหละค่ะร้อนฉ่าสุดเลยก็คือ
ปมมงกุฎของน้องฟ้าสายปวีนสุดา
เมาส์กันว่าถูกกองประกวดยึดมงกุฎคืน
แถมยังยึดเงินรางวัลทุกอย่างอีกด้วยนะครับ
ไปจนถึงที่ว่าจริงที่มีการปลดฟ้าใส
จากตำแหน่งในปี สองพันสิบเก้า เงียบๆเนี่ยเป็นเรื่องจริงอีกด้วยค่ะ
เรื่องนี้ทางผู้จัดการของฟ้าสายก็เลยออกมาโพสต์
ทางกองประกวดถูกโจมตีอย่างหนักค่ะ
ก็ทำให้พี่ปุ้ยและพี่นะผู้บริหารของกองประกวด
ต้องออกมาชี้แจงที่มาที่ไปอย่างชัดเจนกันอีกครั้ง
ว่าสาเหตุที่เป็นนั้นเป็นเพราะว่าฟ้าใส
ไม่เซ็นสัญญาตั้งแต่แรกค่ะ
และมีการตกลงเงื่อนไขกันต่างนานาชัดเจนแล้ว
จนเรื่องนี้จบไปได้ด้วยดีค่ะ
ผู้จัดประกวดทุกเวที นางงามทุกคนเมื่อได้รับตำแหน่งของเวทีนั้นๆ ต้องเซ็นสัญญาไหมคะ พี่ปุ้ยถามกลับต้องเซ็นไหมคะ เราก็เคารพการตัดสินใจของน้อง เพราะว่า ที พี เอ็น เนี่ยนะคะ มีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่าเราคุยกันรู้เรื่อง เราคุยกันเข้าใจ น้องก็อาจจะมีวิถีทางของน้อง มีเส้นทางของน้อง ไม่เป็นไร ไม่เซ็นเราก็ไม่ว่ากัน เราก็จะมีข้อตกลงร่วมกันว่า
เราจะไม่ไม่เปิดเผยพี่ปุ้ยก็ย้อนกลับไปว่า

เพราะว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ในเมื่อมีบันทึกแบบนี้แล้วตัวเองมาเที่ยวพูด
ก็คงไม่ใช่พี่ปุ้ยผู้ใหญ่แล้ว
หลังจากนั้นค่ะฟ้าสายเองก็มีการโพสต์
ชี้แจงลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอบอกว่า

หลังจากได้รับมงกุฎมันไม่ตรงกับที่กองให้เซ็น

เนื้อหาสัญญาก็ยังมีเรื่องของผลประโยชน์

หลังจากนั้นยังมีสัญญามาอีกหนึ่งฉบับ
มีเนื้อหาแตกต่างจากสองฉบับแรกค่ะ
ก็เลยทำให้ตัดสินใจยุติการเซ็นสัญญาลงในที่สุดนั่นเอง

ว่าแกไม่เอาเรื่องอะไรไม่ได้คิดจะฟ้องอะไรค่ะ
แต่พอเห็นโพสต์ของน้องฟ้าใสเธอออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
ว่าก็เลยขอรักษาสิทธิ์ด้วยการดำเนินคดีต่อผู้ที่กล่าวหาบริษัท
หรือโพสต์ข้อความที่ไม่จริงออกไปจนได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ
เรื่องฟ้าใสผ่านไปนะก็ให้เขาไปเคลียร์กันเองแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะก่อนจะเตรียมตัวไปคว้ามงสามก็มารำแก้บนกันก่อนค่ะ
จัดชุดรจนามารำถวายแบบสวยงามเลยล่ะค่ะ
ไปฝึกมาทั้งหมด สอง วันค่ะ วันละ หนึ่ง ชั่วโมงรจนาคือทางกรม
เขาก็เลยโอเคเอามาจากตรงนั้น

ใช่ตั้งใจมากเพราะว่าก็เขามีความตั้งใจที่จะสอนเรา

ยังค่ะยังเดี๋ยวหนูกำลังจะใช่

นี่นอกจากรำแก้บนจัดชุดใหญ่ไปแล้ว